ทีนี้คุณผู้ชมแม่ค้าใจดีค่ะส้มตำชอบทานกันไหม
แล้วทานฟรีชอบไหมคะชอบค่ะรสลินชอบมากเลยนะคะ
นี่นี่ค่ะเขาประกาศเลยนะคะว่าใครที่ได้รับผลกระทบจากโควิดมาเลย
ที่ร้านนี้กินส้มตำฟรีจ้าคุณค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครไม่ถูกใจที่คุณป้าท่านนี้ทำตำเองได้เลย
ตำเองได้เลย น้ำตกแน่ๆมันใช่แน่ๆและอร่อยแน่ๆนะคะ น้ำตกแน่
ไปรู้จักกับแม่ค้าใจดีท่านนี้ก่อนเลยนะคะ
ชื่อว่าคุณลักษณพันธ์ใจกล้าไม่ใช่ใจกล้าอย่างเดียวนะ
ใจดีด้วยอายุสี่สิบแปดปีแล้วนะคะ
เป็นเจ้าของร้านส้มตำเจ๊กันริมถนนบางนาตราด
หลักกิโลเมตรที่ สามสิบเจ็ด ฝั่งขาเข้าชลบุรีอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
เรียนต้องบอกละเอียดแบบนี้เผื่อคนในพื้นที่จะได้ไปทานกันนะคะ
คุณป้าเล่าบอกว่าเปิดร้านส้มตำมานานหลายปีแล้ว
ช่วงนี้อยากช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า
รวมถึงคนที่มีรายได้น้อยด้วยก็เลยทำเมนูส้มตำแจกให้ลูกค้า

และอย่างที่บอกไปค่ะใครกลัวว่าไม่อร่อยไม่ถูกใจไม่ถูกปาก
เชิญค่ะตำเองได้เลยยินดีให้ใช้วัตถุดิบที่ร้านได้เต็มที่เลยนะคะ

เยอะเพราะชอบกินกุ้งแห้งมากตำไทยค่ะ
ชูรสใส่ไหมชูรสใส่เยอะไหม

นี่แหละค่ะกินกันให้หนำใจเลยนะคะ
คุณป้าบอกว่า หากลูกค้าคนไหนคุยกันทุกข้อ
แจกอาหารในร้านฟรีอีกด้วยทุกเมนู
นี่พี่ต้นพี่เบิร์ตถ้าพี่ไปนะน่าจะคุยถูกคอ
เพราะคุณป้าบอกว่าถ้าใครคุยกับคุณป้าถูกคอ
แจกหมูแดดเดียวไก่ย่างหลาบน้ำตก

คือกินวันนี้อิ่มถึงชาติหน้า

ดีผมตับไก่คุณกินตูดไป

ทีนี้คุณป้าบอกว่าคุณป้าเนี่ยเคยชีวิตลำบากมาก่อน
ก็รู้ซึ้งดีว่าเวลาลำบากแล้วต้องเผชิญ
ชะตากรรมคนเดียวมันเป็นอย่างไรนะคะ
ตอนนี้เนี่ยชีวิตก็เริ่มสุขสบายมากขึ้น

อยากจะแบ่งปันให้กับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากค่ะ

คุณป้าลักษณพันธ์ใจกล้านะคะ